ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นข่าวสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เมืองมะขามหวานนะคะลูกสาวเจอแบบนี้บอกว่าช็อกเลย
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับป้าในหมู่บ้าน
ส่วนพ่ออยู่บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านกลางทุ่งนา
แล้วมักจะมาอยู่คนเดียวแต่ทุกเช้าเนี่ยลูกสาวจะเอาข้าวไปให้พ่อที่นี่
เมื่อวานซืนก็เหมือนกันไปค่ะไปหาพ่อจะเอาข้าวไปให้เรียกเท่าไหร่
ก็ไม่มีเสียงตอบรับนะฮะทีนี้ลูกสาวก็เลยเดินไปไปเจอจุดซึ่งเป็นเลือดเนี่ย
เป็นทางยาวเลยนะคะก็เลยตามเดินตามเลือดเนี่ยเดินไปไปเจอจุดสุดท้ายคือ
พ่อเสียชีวิตเป็นศพอยู่ในเปรยวนแบบนี้ค่ะแต่จนแล้วจนรอดจนถึง
พูดว่าสังหารเพราะอะไรเพราะตำรวจเนี่ยไปชนะสูตรพลิก
ศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปีคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะคะถูกทุบด้วยของแข็งคุณ
ขออนุญาตคนที่ทานข้าวเช้าอยู่จริงนะคะมันสมองไหลออกมาเลยอะ
กระโหลกศีรษะยุบไปเลยนะคะเนี่ยเป็นศพอยู่ที่ใต้ถุนบ้านแบบนี้ค่ะ
คนที่พบศพอย่างที่บอกไปก็คือลูกสาวชื่อว่าคุณทิพพวัน
ให้การกับตำรวจบอกว่าปกติพ่อจะมานอนอยู่ที่ตรงนาตรงนี้เพียงคนเดียว
ส่วนตนก็อยู่บ้านป้าในหมู่บ้านทุกเช้าจะเอาข้าวมาส่งให้พ่อ
พอมาถึงเห็นพ่อครั้งนี้เอาพ่อกลายเป็นศพนะคะก็เลยแจ้งผู้ใหญ่ให้มาดู
ทีนี้ตำรวจโรงพักเมืองเพชรชบูรณ์ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
พร้อมกับคุณหมอจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อย่างที่บอกไปค่ะ
เบื้องต้นชนะสูตรแล้วนะคะศีรษะของผู้ตายก็คือคุณวีระเนี่ย
ถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกศีรษะยุบเนื้อสมองไหลออกมาคาดว่า
ตอนที่ไปพบศพนะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณแปดถึงสิบสองชั่วโมง
ใกล้กับเปรยวนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะจอบเนี่ยค่ะเปื้อนเลือดอยู่
เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้สังหารผู้ตาย
ไปพบจอบเปื้อนเลือดนะคะด้ามจอบซึ่งทำด้วยไม้ไผ่มันหายไป
สมองกับเส้นผมอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะเบื้องต้นตำรวจเองเนี่ย
สันนิษฐานคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้ตาย
แล้วน่าจะมาเพียงคนเดียวเพื่อก่อเหตุคนร้ายคุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
คนร้ายอาศัยช่วงที่ผู้ตายนอนดูทีวีอยู่เพียงลำพังบนเปรย์
แล้วไม่ทันได้ระแวดระวังตัว แล้วสุดท้ายคนร้ายย่องเข้ามาใช้จอบค่ะ
ทุบที่ศีรษะหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนะคะส่วนปมการสังหารตอนนี้
ตำรวจบอกว่าไม่รู้จริงเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ต่อมาค่ะ
คุณผู้ชมน่าสนใจมากเพราะตำรวจเนี่ยไปเจอด้ามไม้ไผ่
ที่คาดว่าน่าจะเป็นด้ามจอบที่มันหายไปเนี่ยไปตกอยู่ข้างถนนห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทีนี้ด้ามจอบจะไปตรวจสอบอะไรบ้าง
ลายนิ้วมือแฝงลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายนะคะ
ตำรวจสอบปากคำลูกสาวเพิ่มเติมลูกสาวบอกว่า
พ่อเนี่ยชอบมาอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนาเนี่ยเพียงคนเดียวแต่จะมีเพื่อนที่เคยดื่มเหล้าด้วยกัน
แวะเวียนมาหาบ่อยลูกสาวเล่าต่อบอกว่าปกติเมื่อก่อนพ่อดื่มนะคะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยพ่อเลิกดื่มมาแล้วดื่มก่อนหน้านี้ดื่มเยอะมาก
แต่เลิกดื่มมาแล้วสักประมาณกว่าหนึ่งปีเพราะพ่อป่วย
ถูกหมอสั่งห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าที่ผ่านมาเราก็ถามลูกสาวของผู้ตายว่า
คุณพ่อเคยไปสูงสิงกับใครบ้างเปล่าเคยมีอริศัตรูที่ไหนไหม
ลูกสาวบอกว่าไม่เคยนะพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เก็บตัวทำนาทำแต่งานไม่มีศัตรูที่ไหนนะคะ
ตอนนี้ลูกสาวบอกมืดแปดด้านเลยไม่รู้ว่าใครฆ่าพ่อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าที่ทั้งหมดคือตำรวจโรงพักเมืองเพชรชบูรณ์นะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายซึ่งคาดว่าไม่นานน่าจะได้ตัวคนร้ายค่ะ